คุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องที่ตอนนี้ก็ตามกันอยู่เหมือนกัน
สำหรับกรณีเทพบุตรโซโลนะคะ
ที่ว่ามีการจ้างวัยรุ่นไปกระทืบวัยรุ่นอีกคนนึงจนตาย
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ข้อหาค้างยาเสพติด
มีคนบริหารบัญชีนี้สี่คนด้วยกัน
หนึ่งในนั้นก็คือนายปานวิทย์หรือว่าโกแก่
ซึ่งก็เป็นหัวโจกแก๊งมันทุกเม็ดหรือว่าเทพบุตรโซโลตัวจริงนี่แหละ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจตามหาตัวอยู่เพราะว่าเห็นว่าหลบหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน
มีผู้ชายคนหนึ่งสวมหมวกไอ้โม่งนะแล้วก็ใส่แว่นด้วยแล้วบอกว่า

ไปฟังกันคุณผู้ชมว่าเขาพูดว่าอะไร เทพบุตร โซโลนะครับหรือที่ทุกคน เรียกผมว่าป่าเทพเนาะ ผมจะออกมาชี้แจงเรื่องข่าวการตาย ของน้องเลสบ้านตูมนะครับนะผมแค่สั่งไปกระทืบสั่งสอนน้องเขาเฉยๆอ่า แต่อาร์ตหน้าลายเนี่ยทำพลาดทำเกินกว่าเหตุเนาะ เออ ผมไม่เคยไปสั่งฆ่าใครเลยเนาะผมอะมี
ทีมงานของผมเองผมตั้งทีมงานของผมขึ้นมาเองเนาะ
ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งไหนเลยเนาะอย่าไปเอาเหมารวม
ถ้าไม่เชื่อเอาคลิปเสียงผมเนี่ย ไปให้อาร์ตหน้าไลน์ฟังนะ
เราจะรู้ว่าผมอะตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับนะ

ทำได้ขนาดนี้แล้ว คือขอขอพื้นที่ให้ ทำได้ขนาดนี้แล้ว ขอพื้นที่ในการชี้แจง

แล้วที่สำคัญถึงแม้คุณไม่ได้สั่งเขาไปฆ่า
แต่ว่าสั่งสอนเขาไปทำร้ายเขามันก็ผิดอยู่ดี
ถูกแถมในหน้าเพจยังประกาศซะโจ๋งครึ่มเลยเอา
รับสมัครทีมใช่ไหมตามทวงค่ายาเสพติด
ให้ส่งคลิปตัวอย่างการรุมกระทืบมาอีก
โอ้โหไปกันใหญ่เรื่องนี้หลายคนตั้งข้อสงสัยคำถามเดียวเลยว่า

ไปถามพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเลยนะคะว่า
ท่านใช่ตัวจริงไหมที่ว่าตามตัวกันอยู่เนี่ย

ตอบไม่ได้เหมือนกันคือมันมาแค่นี้ท่านก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน
แต่กำลังพิสูจน์อยู่ค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าเป็นไปได้ว่าน่าจะเป็นคนแอบอ้าง
เพื่อหาชื่อเสียงในโลกออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียล
หรืออาจจะเป็นคนที่ถูกจ้างให้ออกมาชี้แจงแทนผู้ต้องหาตัวจริง
ที่บอกว่าบัญชีนี้มีคนที่เคลื่อนไหว
แล้วก็บริหารบัญชีอยู่สี่คนตามรายชื่อที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นายปรณวิทย์ประทุมคนนี้แหละคือเทพโซโลหัวหน้าแก๊ง
หรือว่าโกแก่มันทุกเม็ดนี่แหละนะคะ
เขาบอกว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยการเคลื่อนไหวเนี่ยมันมาจากประเทศเพื่อนบ้าน

ซึ่งการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเครือข่ายนี้นะ
ตำรวจบอกว่ามีอีกประมาณสิบบัญชีที่ยังคงใช้งานอยู่
หมุนเวียนบางบัญชีสูงเกินกว่าสามร้อยล้านบาทด้วย
ถ้าลองนับดูคร่าวย้อนกลับไปตั้งแต่เกิดเปิดบัญชีนี้
เคลื่อนไหวขึ้นมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบันนี้
วงจรการค้ายาเสพติดที่หมุนเวียนผ่านบัญชีเนี่ย
เงินน่าจะมีมากกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทแล้วด้วยซ้ำ อืม
ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าข้อมูลปัจจุบันของเทพโซโลหรือว่าเทพบุตรโซโลเนี่ย
เคลื่อนไหวอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน

แล้วก็ดูแลเครือขายยาเสพติดแต่ละภาคทั่วประเทศ
นี่กบดันกันมานานกว่า หนึ่งถึงสอง ปีแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยถูกทลายแก๊งไปแก๊งมันทุกเม็ด

ตอนนี้บัญชีแอคเคาน์เฟซบุ๊คเทพบุตรโซโลถูกปิดไปแล้วนะคะ
แต่ไปเปิดบัญชีอื่นค่ะ

ซึ่งไม่ต้องห่วงฝ่ายสืบสวนรวบรวมข้อมูลเอาไว้แล้ว
เชื่อว่าอีกไม่นานน่าจะสามารถรวบตัวได้นะคะ

เดี๋ยวจะรอดูว่าจะไปเทศต่อในคุกหรือเปล่า
ลงข่าวขอพื้นที่ส่วนตัวในการชี้แจงด้วย
แต่จะบอกก่อนนะว่าบางคนที่ไม่ว่าจะถูกจ้างมา
หรือว่ามาแอบอ้างแบบนี้มีความผิดนะคะ

และการที่คุณออกมาแอบอ้างเป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดเนี่ย
คุณคงไม่อยากรับโทษแทนเขามั้ง ไม่น่ารอดนะฮะ